ท่านผู้ชมครับที่สระบุรีมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อเสียหลอดเสียหลอดนี่เป็นเซียนไก่ชนในพื้นที่
ค่ะ เมื่อคืนนี้ถูกยิงเสียชีวิต
อืมนี่กำลังเร่งติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่นะครับ
หลอดชื่อจริงคือนายสุรเดชมัธราชอายุสี่สิบเอ็ดปี
คนนี้นะฮะเสียหลอดนะครับถูกยิงเสียชีวิตที่ฟาร์มเลี้ยงไก่ชนนะครับ
ซึ่งก็เป็นจุดที่เขาเลี้ยงแพะเลี้ยงปลาอยู่ด้วยนะฮะ

ท้องที่ของสพนโดนนะครับ
นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยแล้วก็ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ไปถึงเนี่ยสภาพศพของเสียหลอดคือนอนคว่ำหน้าอยู่

แล้วมีร่องรอยถูกยิงด้วยปืน
กระสุนเนี่ยเข้าใต้ตาข้างซ้าย
ขมับซ้ายด้วยเบ้าตาซ้ายด้วยทะลุท้ายทอย
เลือดนองเต็มพื้นเลยเจอศพเมื่อค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ด้านหลังบ้าน ซึ่งเป็นฟาร์มที่ปลูกเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่
แพะเลี้ยงปลาด้วยมันมืดแล้วอยู่ห่างจากบ้านเรือนของผู้คน
นี่ฮะ ภรรยาของเสียหลอดชื่อนางสาวอลิสาแจ้งกมลอายุสามสิบสองนะครับ
นี่ฮะ ภรรยาเนี่ยบอกว่าเสียหลอดสามีชอบเลี้ยงไก่ชน
แพะเลี้ยงปลาด้วย ที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินของแม่สามี
ตอนเกิดเหตุตัวเธออยู่บ้านที่อำเภอพระพุทธบาท
ส่วนฟาร์มเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงแพะเลี้ยงปลาตรงเนี้ย
อยู่ที่ตำบลบ้านโปร่งอำเภอหนองโดน
แล้วก็มีญาติเนี่ยขับรถมาตามเมื่อวานนี้ตอนค่ำเนี่ยเธอบอก
ญาติมาตามบอกสามีเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตที่ฟาร์มเลี้ยงไก่
ที่อำเภอหนองโดนเธอก็รีบมานะฮะ
จากการสอบถามสอบสวนเบื้องต้นก่อนเกิดเหตุ
หลอดขี่จักรยานยนต์มาจากบ้านนะฮะมาที่ฟาร์ม
โดยคนดูแลฟาร์มบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นคนสองคนคาดว่าจะเป็นคนร้าย
ขับรถกระบะสีทองเป็นกระบะแบบมีหลังคา
ขับมาที่ฟาร์มเพื่อให้สามีพาเดินไปดูไก่ดูปลาในฟาร์มที่เลี้ยงเอาไว้
ขณะที่กำลังจะเดินออกมาอยู่ดีคนร้ายสองคนนี้
ก็ยิงเสียหลอดยิงจากทางด้านหลังนะฮะไม่ทันได้ตั้งตัว
ทำให้เขาล้มลงเสียชีวิตลักษณะคว่ำหน้าอยู่ที่พื้น
ก่อนจะพากันขับรถกระบะหลบหนีไป
ตัวภรรยาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสามีมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า
แต่ว่าสามีเนี่ยเลี้ยงไก่ชนแล้วก็ชอบชนไก่
เดิมพันทีนึงก็โอ้โหเป็นหลักแสนอะนะฮะ
สำหรับสามีที่ชนไก่เนี่ยนะฮะ
เขาว่าเดินกำลังเดินออกกำลังจะเดินออกมาจากราวแพะค่ะ

เล้าแพะเล้าไก่ เดินหันหลังแล้วเราเดินข้างหน้า
แล้วคนสองคนเดินข้างหลัง

ก็ไม่นะคะ ก็เอาไก่เอาแพ้มาเลี้ยงที่นี่ค่ะ
เป็นที่นาของแม่เขา

เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีวันนี้นะครับ

วันนี้ที่สพนโดนตำรวจนำตัวนายนเรศ
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นลูกจ้างของเสียหลอด
ที่ทำงานอยู่ในฟาร์มมาสอบปากคำนะครับ
นายนเรศบอกว่าตัวเขาทำงานรับจ้างให้อาหารไก่
อาหารแพะอาหารปลาในฟาร์มของเสียหลอด
ก่อนเกิดเหตุเสียหลอดพาเพื่อนสองคนมาที่ฟาร์ม
โดยพาไปดูไก่ดูปลา
หลังจากเสียหลอดพาเดินดูที่บ่อปลา

ตัวของนายนเรศบอกว่าเขาไม่เห็นตอนยิงนะฮะ
ทีแรกยังนึกว่าสามคนนี้เอ๊ะลองปืนกันหรือเปล่า
พอสิ้นเสียงปืนก็เดินไปดู
เห็นเสียหลอดถูกยิงนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่แล้ว
หันไปเห็นคนร้ายสองคนวิ่งขึ้นรถกระบะ
แล้วขับหลบหนีออกไปจากฟาร์ม
ซึ่งนายนเรศบอกว่าจำเลขทะเบียนได้นะฮะ
คือจำได้แค่ตัวเลข
ตัวเลขคือหกเก้าแปดหกจำได้เท่านี้
เป็นกระบะสีทองแบบมีหลังคา

แล้วไม่รู้ด้วยว่าผู้ตายเคยมีปัญหาอะไรกับใคร

ส่วนตัวผู้ตายเขาชอบเล่นพนันไก่ชน
แต่ไม่รู้ว่าเวลาพนันแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นเงินเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้
ก็มาเหมือนมาดูไก่ดูปลาที่บ้านเสียเสียรอดอะ

แล้วพอเขาเดินกลับจากบ่อปลาเขาก็โดนยิงครับ

ไม่เห็นครับแต่ได้ยินเสียงปืนนัดครับ

เห็นตอนมาดูออกมาดูทีได้เสียงปืนปั๊บผมก็นึกว่าเขาเขาลองปืนกัน อ๋อ

แล้วผมก็ออกมาดูก็เห็นเตี๋ยวนอนฟ่ำแล้วครับ
แล้วสองคนก็วิ่งออกขึ้นรถไปเลยครับ
พันตำรวจเอกพิวัฒนุถาวรภูมิกับการสพนโดนเจ้าของคดีนะครับ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจพอจะรู้ตัวคนร้ายแล้วมีข้อมูลว่าผู้ตายชอบชนไก่
เมื่อปีห้าแปดเนี่ยเคยถูกจับกลุ่มนะฮะในคดียาเสพติดในพื้นที่สพพระพุทธบาท แล้วก็หนีประกันชั้นศาลนะครับ
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุคาดว่าเป็นปืนลูกซองสั้นเบื้องต้นพบว่าผู้ตายเคยถูกลอบทำร้ายมาแล้วหลายครั้งด้วยนะครับ
ชุดสืบสวนกำลังเร่งแกะรอยในการติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ
ผู้สื่อข่าวเราเนี่ยลงพื้นที่เกิดเหตุด้วยนะคะที่ฟาร์มเลี้ยงไก่ชนค่ะซึ่งเสี่ยหลอดเนี่ยก็เลี้ยงไก่ชนเลี้ยงแพะเลี้ยงปลาเอาไว้ด้วย ตั้งอยู่กลางทุ่งนานะคะเนื้อที่ประมาณห้าไร่ก็จะแบ่งสัดส่วนออกเป็นบ่อเลี้ยงปลาหนึ่งไร่ปลูกโรงเรือนเลี้ยงไก่ชนแล้วก็แพะอีกหนึ่งไร่ จุดที่เสี่ยหลอดถูกยิงเนี่ยอยู่ตรงทางเดินออกมาจากฟาร์มก่อนที่จะถึงตัวบ้านที่สร้างใหม่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะ ซึ่งในบ้านของเสี่ยหลอดเนี่ยเขาจะเลี้ยงไก่ชนเอาไว้ใน

เครื่องสแกนโลหะหาหัวกระสุนที่ใช้สังหารเสียหลอดแล้วก็เก็บ
หลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่ากว่าแต่ก็ยังหา
หัวกระสุนไม่เจอเลยนะคะครับโดยพลตำรวจตรีชายานนท์มีสติ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีก็พูดถึงความคืบหน้าคดีนี้ว่า
ตำรวจเนี่ยมุ่งประเด็นเรื่องชู้สาวเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายหรือว่า
ยาเสพติดแล้วก็เรื่องไก่ชนค่ะแต่ก็ยังอยู่ระหว่างสืบสวนว่าประเด็น
ไหนที่น่าจะมีน้ำหนักมากที่สุดนะคะ ส่วนประเด็นเรื่องคนร้ายจากการสอบสวน
พยานสองคนค่อนข้างมีความใกล้ชิดกับผู้ตาย อืม
เชื่อว่าน่าจะต้องมีการวางแผนเตรียมการกันมาก่อนแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการออก
หมายจับใครเพราะอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
หลอดเนี่ยอาชีพก็คือเกษตรกรแล้วก็เลี้ยงไก่เป็นหลัก
จะย้ายมาอยู่ในพื้นที่ได้ไม่นานคิดว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งสัปดาห์
ก็น่าจะตามตัวคนร้ายเจอนะคะ ครับ นี่นะฮะนี่ไก่ชนนะฮะ ค่ะ
วันนี้ครอบครัวเนี่ยรับศพของเสียหลอด
จากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ที่ปฐุมธานีมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะฮะ
ใช่ค่ะ ที่สระบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับมีญาติญาติมีเพื่อนบ้านนะฮะ
แล้วก็มีลูกชายอายุสิบขวบกับหกขวบ ใช่ค่ะ
ก็มายืนดูรูปถ่ายของพ่อ นะฮะ อืม
ในช่วงพิธีรดน้ำศพของพ่อ เราได้คุยกับแม่ของเสียหลอดนะฮะ
คุณแม่ชื่อนางบุญชูโกมลวิสาน

แม่บอกว่าอยากจะถามคนร้ายเหลือเกิน
ว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร ทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งโทรคุยกัน
ลูกชายบอกว่าอยากจะได้ที่เพื่อจะเอาไปตั้งตัว
แม่ก็เลยใช้เงินเก็บสองแสนกว่าบาท
ซื้อที่ที่อำเภอหนองโดนให้ แล้วเพิ่งเข้าไปทำฟาร์มได้ไม่ถึงห้าเดือน
นะฮะก็มาเสียชีวิตเนี่ยมาถูกยิง
ตอนนี้ฝากความหวังไว้กับตำรวจ ให้จับกลุ่มคนร้ายให้ได้
อย่าปล่อยให้ลอยนวล ถามว่ามีลางสังหรณ์อะไรไหมก่อนจะเกิดเรื่อง
แม่ของเสียหลอดบอกว่าเมื่อสามวันก่อนเกิดเหตุ
ยายของแม่ยายของนางบุญชูเนี่ยนะ มาเล่าความฝันให้ฟัง
บอกว่าที่ดินที่ซื้อใหม่เนี่ยอุ้ยฝันว่าไฟมันลุกไหม้
ยายก็เลยเรียกนางบุญชูให้ไปช่วยดับไฟ ตัวเธอก็ใช้มือสองข้างเนี่ย
หอบเอาไฟเนี่ยไปทิ้งจนดับทั้งหมดนะฮะ ซึ่งความเชื่อตามหลักของศาสนาอิสลาม
เชื่อว่าเรื่องแบบนี้มีไฟไหม้บนที่ดินเนี่ยมันจะเกิดเรื่องร้ายกับคนในครอบครัว
ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับลูกชายของเธอ
มาถึงแบบนี้ก็บอกว่าแม่ หลอดอะ อยากมีที่
และอยากจะเลี้ยงแพ้เลี้ยงปลา
เลี้ยงกบเลี้ยงไก่ คือว่า อายุ หนูมากแล้ว
ไม่เป็นไรลูก เพราะแม่ชีวิตแม่แม่ไม่เคยให้อะไรลูกเลย
แต่แม่จะแม่จะซื้อแต่เป็นชื่อแม่ที่อันนี้
แม่ซื้อเพิ่งยังไม่ทันถึงปีเลย
ก็มาลงทุนนั้นลงทุนนี้ก็ไม่คิดว่ายังอาทิตย์ที่แล้วยังคุยกับลูก
กอดลูก บอกเออให้ลูกเจริญเจริญนะลูกนะ
แม่ก็มีตรงนี้แหละให้ลูก

นาดนี้ เดี๋ยวช่วงเวลาเนี่ยอาจจะต้องไปดูความชัดเจนอีกทีนึง
ค่ะ แต่เป็นว่าที่ดินตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
แม่บอกว่าแม่เป็นคนซื้อให้เสียหลอดเองนี่แหละ
พอลูกชายบอกอยากจะตั้งตัวก็ซื้อที่ดินให้สองแสนกว่าบาท

เอามาถูกยิงเสียชีวิต ขณะที่ภรรยาของเสียหลอดนะครับ
เราได้ถามกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเธอบอกว่าเธออยู่กินกับโกหลอด
หรือว่าเสียหลอดมาสิบสองปีแล้วนะครับ แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
มีลูกด้วยกันสองคน คนโตเป็นผู้ชายอายุสิบขวบ
คนเล็กก็ผู้ชายอายุหกขวบตอนนี้สงสารลูกสองคนมาก
ร้องไห้หาพ่อตลอดทั้งวัน เธอเล่าวินาทีที่คนงานมาบอกเมื่อคืนนี้นะครับ
ว่าสามีถูกยิงตายเนี่ยเธอบอกเธอตกใจมาก
ตอนนั้นอยู่ที่บ้านลูกสองคนก็อยู่ด้วย ลูกสองคนนี่ร้องไห้เลยนะฮะ
ส่วนปมสังหารเธอบอกว่าเธอตัดประเด็นเรื่องยาเสพติดทิ้งเลยนะฮะ
เรื่องนี้ตัดทิ้งไปได้เลย เพราะตั้งแต่มีลูกคนเล็กคนที่สองเนี่ย
สามีไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเลย
ก่อนหน้านี้ในอดีตอาจจะมีประวัติแต่ว่าหลังจากมีลูกคนเล็กไม่เคยยุ่งเกี่ยว
แต่ประเด็นที่เธอคาใจก็คือเรื่องชู้สาว อันนี้ภรรยาของผู้ตายบอกกับเรานะฮะ
เธอบอกว่าเมื่อปีหกสองช่วงปลายปี สามีของเธอไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านคือสปปลาว
แล้วไปติดพันกับผู้หญิงคนนึง ตอนนั้นเธอรู้เรื่องเธอก็ยื่นคำขาดให้เลิก
แล้วให้กลับบ้าน ที่ประเทศไทย จนกระทั่งห้าเดือนก่อนสามีกลับมาที่บ้าน
แล้วมีผู้ชายสองคนโทรศัพท์มาชวนสามีออกไป
มีคนนึงเป็นคนสปลาวซึ่งสามีบอกว่าเพิ่งรู้จักกันสักสองอาทิตย์
เธอก็เลยเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะเป็นการลวงไปฆ่าหรือเปล่า
แล้วอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้เพราะตอนนี้ กังวลถึงความปลอดภัยของคนในครอบครัว
โดยเฉพาะลูกเนี่ยที่ยังเล็กสองคนเนี่ยเธอบอกเธอห่วงมาก
เขาไปอยู่ลาวมาค่ะคือว่าเขาไปทำงาน ใช่ค่ะแล้วเขาก็มีเรื่องชู้สาวที่นั่นคือว่าผู้ชายอะเนอะไม่ได้อยู่กับเมีย
แล้วไปเจอผู้หญิงอื่นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วหนูว่าจับได้ไง
ใช่ว่าเขาไม่ไปมีผู้หญิงอื่นแต่ตรงนั้นเขาจะไปเอาจีบผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า
ว่าเป็นเมียเป็นแฟนของใครหรือเปล่านั้นหนูไม่รู้
ใช่แต่พอหนูจับได้ว่ามีไปติดผู้หญิงลาวหนูก็เลยบอกให้เขาว่ากลับ
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคนงานที่อยู่ที่ที่นาสามคนเขาบอกว่ามีผู้ชายคนนึงอะ
พูดเหมือนไม่พูดไม่ใช่คนไทยอะ ใช่ แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นคนอะไรนะ
แต่เขาสำเนียงเขาไม่ใช่คนไทยแน่นอน
ภรรยาของเสียหลอดบอกว่ามันมีเรื่องไม่รู้ว่าจะเป็นลางร้ายหรือเปล่านะฮะ ค่ะ
บอกว่าเมื่อเดือนก่อนสามีเธอไปซื้อพวงหลีดเพื่อจะเอาไปงานศพของคนรู้จักกัน
แต่สุดท้ายไม่ได้ไปงาน สามีก็เลยเอาพวงหลีดเนี่ยไปทิ้งไว้ที่บ้านไร่ก็คือจุดเกิดเหตุ
ค่ะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ เสียหลอดซื้อจะไปงานศพเขาแล้วไม่ได้ไป
ตอนนั้นภรรยาก็ทักบอกว่าโอ้โหพวงหลีดมันเป็นของคนตายนะ
คือไม่ได้ไปก็ไม่ได้ไปก็ไปทิ้งหรือจะเอาไปถวายวัดอะไรก็ว่า
จะมาไว้ที่บ้านได้ยังไง กระทั่งสุดท้ายเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตัวเธอบอกว่าก็เพิ่งรู้ว่าสามีเนี่ย เอาพวงหลีดเนี่ยยังไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหน
แต่เอามาไว้ที่ท้ายรถยังเก็บอยู่ท้ายรถตลอดเวลา
ขณะที่ญาติของเสียหลอดนะครับบอกว่าเสียหลอดเป็นคนรักลูกรักเมียมาก
ชาวบ้านแถวนี้ก็รักเพราะเป็นคนดีมีน้ำใจไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ก็อยากถามคนร้ายเหมือนกันว่าทำไปเพราะอะไร
ทำไมไม่สงสารลูกเมียเขาบ้างว่าจะอยู่ยังไง
เพราะเขาคือเสาหลักของครอบครัวแล้วเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือการลวงไปฆ่า เพื่อนบ้านยืนยันว่าเสียหลอดเป็นคนมีน้ำใจนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาใจดีเขาทำกับข้าวเลยเขาก็จะเรียกคนมาเขาจะแจก
เขาจะแจกให้คนนั้นคนนี้ใครไม่มีตังค์เขาก็ให้
ตามเขาไปเลยยิงเขาทำไมเขาในเมื่อก็ไม่ได้มีอะไรกัน
แต่แม่ก็ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรที่บาดหมางอะไรกันเนอะ
แต่มันก็ไม่น่าจะมีนี่มันสาเหตุอะไรแม่ก็ไม่เข้าใจ
คบกับเขาไม่เท่าไหร่แล้วไว้ใจเขาไงไว้ใจเขาเกินไป
แล้วก็ไปกับเขาเขาโทรไปนัดนั้นเป็นออกไปเจอเขานะ
เขาเป็นคนที่รักเมียรักลูกลูกเนี่ยเขารักมากที่สุดเลย
ลูกชายเขาอะแต่เรื่องชู้สาวนี่ขอไปเถียงไม่มีอะ
ไม่น่าทำเขาหรอกมันไวไปทุกทีก็ไปกับเมียนะ
วันนี้เมื่อคืนไม่ได้ไปกับเมีย เมียไม่ได้ไปด้วย
คนร้ายตำรวจก็ต้องเร่งติดตามตัวดำเนินคดีต่อไปนะฮะ
ตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับ ญาติญาติจะชาพนักกิจศพเสียหลอด
เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ ค่ะ